ได้เห็นกันเพราะว่าตอนนี้ถูกวิจารณ์ในโลกโซเชียล
แล้วก็มีการเข้าไปช่วยเหลือแล้ว
เป็นภาพของชายหนุ่มคนนึงบีบคอแมว
แมวเนี่ยเป็นแมวของแฟนสาว
คือโกรธแฟนแต่ไปบีบคอแมวของแฟน

จนทำให้ตอนนี้ก็ต้องมีการไปช่วยเหลือแมวนะคะ
แล้วก็ต้องมีการเอาผิดกับชายหนุ่มคนนี้ที่บีบคอแมวด้วยค่ะคุณผู้ชม
คลิปนี้นะคะชาวเน็ตวิจารณ์กันหนักเลยเนี่ยค่ะ
ขนาดภาพเบลอเรายังเห็นเลยว่าบีบแรงขนาดไหน

แมวเกือบขาดอากาศหายใจเกือบตายอะพูดแบบนี้ดีกว่า
เห็นคลิปนี้แล้วทนไม่ไหวจริง
ประสานไปยังตำรวจภูธรท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี

ช่วยแมวออกมาได้แล้วนะคะเมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมา
ก็เอาแมวไปฝากไว้กับตำรวจที่สถานีตำรวจภูธรท่าม่วง
ผู้หญิงเจ้าของแมวบอกว่าจะไปรับแมวเช้าวันนี้ล่ะค่ะ
สำหรับการดำเนินคดีผู้ก่อเหตุตำรวจก็จะตรวจสอบคลิปวิดีโอนี้
เรียกชายหนุ่มคนที่ทารุณกรรมสัตว์มารับทราบข้อกล่าวหาต่อไป
ซึ่งถ้าผู้หญิงที่เป็นเจ้าของแมวอยากจะร้องทุกข์เพิ่มเติมในข้อหาอื่นๆ
ก็ได้นะคะตำรวจบอกแจ้งความได้เพิ่มนะคะ
ยกตัวอย่างให้ด้วยค่ะว่าแจ้งความได้เพิ่มในกรณีไหนได้บ้าง
ค่ะ เช่นขู่กันโชคหรือถ้าหากว่าตัวผู้หญิงเองก็ถูกทำร้ายร่างกายด้วย อืม
ก็แจ้งความเพิ่มเติมได้ในกรณีข้อหาทำร้ายร่างกายนะคะ
คือผู้ชายเนี่ยเขาอยากจะประชดแฟน แล้วก็เลยบีบคอแมว ค่ะ
เป็นภาพอยู่ในร้านคาแคร์แห่งหนึ่งนะคะแล้วก็บีบแรงเลยอย่างที่เห็นกันเมื่อสักครู่
อยากเตือนนะใครก็ตามเวลาอยากจะโพสต์คลิปเนี่ยคลิปของตัวเองหรือคลิปส่วนใหญ่มักจะเป็นคลิปเรื่องราวของตัวเอง
โพสต์ไปเนี่ยเข้าตัวมาหลายคนแล้วนะคะ คือบางอย่างเนี่ยโพสต์ไปด้วยความคึกคะนองด้วยอารมณ์ชั่ววูบอืม
ไม่ได้เป็นผลดีกับตัวเองเลย เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกโลกออนไลน์ทุกอย่างไปเร็ว แล้วเป็นโลกเสรี
คนเข้ามาดูเข้ามาคอม เมนต์ได้ทุกคน เพราะฉะนั้นคิดเยอะๆนะคะ ก่อนที่จะทำอะไรและก่อนที่จะโพสต์อะไรลงไป ค่ะ
เพราะว่าเวลาย้อนกลับเข้ามาเข้าตัวแล้วเนี่ยบางทีเราอาจจะรับไม่ไหวก็ได้